เกษตรทำเงินวันนี้ก็เลยจะพาไปดูสวนผลไม้แห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดมหาสารคามเขาประสบปัญหา
แต่สุดท้ายก็เจอแสงสว่างที่ปลายอุโมง
ในการปลูกทุเรียนหมอนทองทำเงินได้สำเร็จ
ติดตามกันเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน
มหาสารคามทั้งหมดที่เราเห็นก็คือ
สวนผลไม้ในพื้นที่เก้าไร่
ซึ่งเกษตรกรเจ้าของสวนบอกว่า
จังหวัดมหาสารคามเป็นจังหวัดในภาคอีสานที่ไม่มีภูเขา
สภาพอากาศจะแห้งแรงมาก

ก็คือเกษตรกรเนี่ยเขามีทางเลือกทำสวนผลไม้
ให้ออกดอกออกผลได้แบบไม่ยอมแพ้ต่อสภาพอากาศเลยครับ
พาชาวตลอดข่าวมารู้จักกับผลไม้ในสวนโฮมฮักสารคาม
ที่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
เจ้าของสวนคือพี่อุบลนนทนำอายุ สี่สิบแปด ปีครับ
ถามหน่อยครับในสวนโฮมฮักสารคามปลูกอะไรบ้างครับพี่อุบล
มะม่วง ฝรั่งกิมจู
แล้วฝรั่งกิมจูปลูกเอาไว้ได้นานไหมครับ
ฝรั่งมันมีอายุของมัน อย่างมากไม่เกิน เจ็ดปี
แต่แถวบ้านเรานี่มันแห้งแล้ง มันน่าจะอยู่แค่ ห้า ปี หก ปีนี้ก็เริ่มจะได้ลงใหม่
รื้อออกแล้วลงใหม่มันแบบได้ทำบ่อยได้ปลูกบ่อย
ก็เลยชวนกันว่านหาอะไรมาปลูกลองดูที่มันไม่ไม่ต้องได้ปลูกบ่อย
พี่อุบลแล้วมะม่วงล่ะครับได้ผลผลิตและรายได้ดีไหม แต่ถ้าเป็นมะม่วงบ้านเรามันเยอะมากมันตลาดไม่ค่อยได้ถ้าปลูกกินนี่มันก็เก้าต้นสิบต้น
กินไม่หมด ถ้าจะปลูกขาย มันไม่ค่อยจะเป็นราคาเท่าไหร่มันถูก

ฝรั่งกิมจูมีรอบของการรื้อต้นเก่าและต้องปลูกต้นใหม่
ส่วนปลูกมะม่วงยืนต้นนานก็จริงแต่ก็ยังขายไม่ได้ราคา
นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของผลทุเรียนในสวนโฮมฮักสารคาม
กว่าที่ทุเรียนจะออกดอกออกผลให้เกษตรกรอย่างพี่อุบลและสามีได้ชื่นใจแบบนี้
ก็ผ่านการช้ำใจมาแล้วนะครับ
เพราะเริ่มต้นปลูกที่สิบต้นแต่รอดได้เพียงสองต้นเท่านั้นเอง
ผ่านไปสี่ปีทุเรียนหมอนทองสองต้นก็ให้ผลดกแบบนี้เลยครับ
ทุเรียนหมอนทองทั้งสองต้นที่ออกผลดกในปีแรกทำให้เกษตรกรอย่างพี่อุบลรู้ว่า
ทุเรียนชอบน้ำแต่ไม่ชอบแบบแฉะจึงต้องเจาะบาดาลเพื่อรดน้ำให้ทุเรียนโดยเฉพาะ
พอรู้วิธีทำให้ทุเรียนรอดแล้วก็เริ่มนำต้นพันธุ์มาปลูกเรื่อย
ซึ่งตอนนี้มีทุเรียนในสวนถึงห้าสิบต้นแล้วครับก็บอกแล้วไงล่ะครับ
เกษตรกรเนี่ยเขาไม่ยอมแพ้ต่อสภาพอากาศ ลองมาดูอีกรอบนะครับว่าในสวนโฮมฮักสารคาม
เขาปลูกอะไรบ้างนี่นี่นี่คือสวนฝรั่งกิมจู
ส่วนนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ ส่วนนั่นนะครับต้นขนุน
แต่ในอนาคตที่นี่จะลื้อมะม่วงออกแล้วปลูกทุเรียนกับฝรั่งเป็นหลักแล้วครับ
ส่วนเกษตรกรที่อยากจะศึกษาข้อมูลการปลูกทุเรียน ทางสวนโฮมฮักสารคามก็ยินดีต้อนรับนะครับ
ต่อให้อยู่ในพื้นที่สภาพอากาศแห้งแรงแค่มองหาวิธีดูแลผลไม้ในสวนได้
ก็ทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นเกษตรทำเงินไปเลยครับ